ไปสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจดีกว่า

คุณจะได้รับอากาศที่บริสุทธิ์

เห็นภาพมุมสูงแล้วคุณจะไม่อยากไปจริงเหรอ
เฮ้ยมันสวยงามนะเนี่ยครับ
นี่คือความอัศจรรย์ของแหล่งท่องเที่ยวเชิงอารยธรรมนะครับ
ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดบึงกาล
ที่นี่คือภูทอกนั่นเองครับ
ภูทอกเนี่ยได้รับการกล่าวถึงจากนักท่องเที่ยวว่าต้องใช้ความอดทนไหม
อดทนมากเลยเพราะว่าจะพิชิตยอดภูเขาเนี่ยต้องขึ้นไปทั้งหมด
ชั้น ไม่ใช่ง่ายๆนะ เยอะ อุ้ย ชั้นเจ็ดย่อ
ชั้นเจ็ดคือเป็นชั้นที่สุดยอดที่สุด

แล้วทีนี้คุณผู้ชมสังเกตเห็นบันไดที่ถูกสร้างวนรอบหน้าผาสูงไหม

คุณจะไปถึงยอดนี่คุณต้องใช้ความพยายามมากนะแต่คุณขึ้นไปถึงแล้วเนี่ยมันคุ้มค่า

เพราะว่าคุณได้เห็นวิวทิวทัศน์รอบทิศรอบทางอย่างแท้จริง
แล้วที่นี่เขามีตำนานความเชื่อด้วยนะ

เขาบอกว่าใครที่สามารถพิชิตภูทอกได้ เมื่อกลับลงมา จะปวดเข่าปวดขา
อันนั้นเป็นอาการส่วนบุคคลแล้วค่ะ

เอาแต่เขามีความเชื่อจริงว่าใครที่สามารถพิชิตภูทอกได้เนี่ยกลับลงมาจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนอีกเลย
ซึ่งชาวบ้านเขาร่วมกันสร้างขึ้นเป็นอนุสรสถานแล้วก็บรรจุอัฐิพระธาตุของท่าน
ซึ่งหลวงปู่จวนเนี่ยเป็นผู้ที่ร่วมกับชาวบ้านสร้างบันไดขึ้นไปอย่างภูทอกแห่งนี้
วันหยุดยาวบอกเลยนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศนะครับเดินทางมาเที่ยวกันที่นี่เขามีมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดด้วยนะ
อันนี้สบายใจได้คุณผู้ชม ฟังไปฟังมาภูทอกเอ๊ะมันมีที่มาที่ไปยังไงอ่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ
ภูทอกคือภาษาอีสานภูเนี่ยคุณชิสา ก็แปลว่าภูเขา
ยอดดอยสูงลักษณะแบบนั้น
ถูกต้องส่วนคำว่าทอกเนี่ยแปลว่าโดดเดี่ยวเดียวดาย รวมกันก็กลายเป็นภูเขาที่อยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายเพียงหนึ่งเดียวในยุทธจักร
โอ้โหดูเงียบเหงานะ
ผมดูหนังจีนเยอะเกินไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมก็ไปเที่ยวกันที่บึงการเพราะมันมีหลายสถานที่ท่องเที่ยว
อีกหนึ่งที่ก็คือถ้าผมจำไม่ผิดบึงกาลเนี่ยก็มีถ้ำนาคา ที่เขา เพิ่งพบเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ อื ม
เป็นโขดหินที่มีลักษณะคล้ายเกล็ดพญานาค